แล้วก็เคยประกวดนางงามมาก่อน
คือเกี่ยวกับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจเพื่อนตำรวจ

เขามีผู้ติดตามประมาณสักสามหมื่นกว่าคน
เขาออกมาเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการเลื่อนขั้น

รมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุเนี่ย
หรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจสัญ

ปีละสี่ครั้งเนี่ยยกตัวอย่างคนหนึ่ง

เวทีนางสาวไทยรายหนึ่ง นี่ไง

อยากเปลี่ยนแปลงความเหลื่อมล้ำ นี่

ต่อมามิถุนายนสองพันห้า

พุ่งมากค่ะเขาว่าอย่างนั้น

นะหลักสูตรกอศขอสงวนไว้

ล่าสุดครับวันนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เป็นผู้ที่มีวุฒิปริญญานะ
ซึ่งผ่านการคัดเลือกแล้วก็ได้รับการ
บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน

รมหลักสูตรตามที่ตำรวจกำหนดแล้วเนี่ย

เป็นข้าราชการตำรวจชั้นศัลยบัตร
แล้วก็ได้รับเงินเดือนตามคุณวุฒิ

หลักสูตรมันจะมีปีสี่ครั้งถูกต้องไหม เขาก็ได้หลักสูตรร้อยตำรวจเอกหญิงนั้นได้ผ่านการรับสมัครคัดเลื อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาปุ๊บก็ผ่านการฝึกอบรมสูตรกอ ส.นี่ไง
เธอนี่ทำไมฉันอ่านอยู่นะในปี สองพันห้า
แล้วก็แต่งตั้งเป็นตำรวจชั้นศัลยบัตร
ยศร้อยตำรวจตรีหญิงเนี่ยหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โดยมีคุณวุฒิที่ใช้บรรจุตั้งแต่นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตปโทเนี่ยนะฮะ
จากนั้นก็ใช้ระยะเวลาครองยศแปดเดือนได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทยิง
แล้วก็ครองยศร้อยตำรวจโทยิงอีกหนึ่งปี
ถึงจะได้เลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงระยะเวลาหนึ่งปีแปดเดือนฮะ
โดยการเลื่อนยศเป็นไปตามกฎว่าด้วยหลักเกณฑ์
แล้วก็วิธีการแต่งตั้งยศพศสองพัน

ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่